สวัสดีครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับพายุมังคุดที่ก่อนหน้านี้เข้ามา
ทำความปั่นป่วนให้กับสภาพอากาศทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศ
อ่อนกำลังสลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าฝนยังตกอย่างต่อเนื่องครับ
เพราะว่ามีพายุฝนอีกหนึ่งลูกก่อตัวขึ้นครับในบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียครับ
ซึ่งก็รับลูกต่อจากพายุมังคุดนั่นเองจากภาพภาพนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวจากฝั่งลาวนะครับ
ข้ามไปยังฝั่งพม่านะครับเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุฝนที่เกาะตัวกลาง กลางอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียตรงนี้นะครับ
ซึ่งจุดนี้เองแหละครับก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พื้นที่ที่อยู่ติดกับพม่าครับ
ก็คือบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือกระแสลมนะครับจะสังเกตว่ามีการพาดผ่านในบริเวณตอนกลางวกเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุมังคุด
เมื่อช่วงต้นสัปดาห์แล้วค่อยมีการเปลี่ยนศูนย์กลางใหม่นะครับ
จะค่อยเปลี่ยนไปยังบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอตรงนี้ครับ
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอจะสังเกตว่าตรงนี้ลมแรงเลยทีเดียวนะครับ
สิ่งที่จะเจอกันก็คือเรื่องของคลื่นครับ
ทั้งลมทั้งฝนอาจจะทำให้คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันในระยะนี้เนี่ยนะครับ

สถานการณ์แบบนี้จะเจอกัน
ตั้งแต่วันนี้นะครับต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากนี้
เหนือครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ครับ
ก็จะทำให้อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับโอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นตกตอนล่างของภาคนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ
เช่นเดียวกับภาคกลางครับอุณหภูมิเท่ากันนะครับแต่ว่าฝนเนี่ยนะครับเยอะกว่าอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ
ภาคตะวันออกโอกาสการเกิดฝนเยอะทีเดียวนะครับร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะครับ
แล้วก็คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสามเมตรเพราะว่าจุดดังกล่าวเป็นจุดแนวพระของกระแสลมพอดีเลยนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
คลื่นสูงสองเมตรนะครับฝั่งอันดามันครับต้องระวังครับเพราะว่าฝนตกอย่างต่อเนื่อง
โอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่คลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
พื้นที่กรุงเทพมหานครครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑สี่สิบเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ตกหนักบางแห่งยังคงเน้นช่วงเวลาเดิมนะครับ

นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น
ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ